ถึงข่าวที่ปุ้ยโปรยเอาไว้

นี่เด็กทยอยเปิดเรียนกันไปแล้วแต่ที่โรงเรียนเอกชนแห่งนี้
ครูนักเรียนติดโควิดสิบเก้ารวมแล้วหกสิบหกคน
ต้องกักตัวกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ย๑๕๙คน
ไว้ในอาคารโรงเรียนสิบสี่วัน

เราดูอาการที่เป็นลูกผมผมเป็นห่วงแย่เลยเนี่ย

ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับ
สักถามแล้วไปสอบสวนโรคในสถานศึกษาเอกชนชื่อดังของจังหวัด
ที่มีการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะไปจนถึงปริญญาเอกเลยนะ
พบครูผู้หญิงในโรงเรียนติดเชื้อโควิดหนึ่งคน
พบครูมีผลบวกอีกหนึ่งคน
คราวนี้พบผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมด หกสิบหก คนครับ
ก็เลยนำตัวทั้งหกสิบหกคนที่ติดเชื้อเนี่ย
ไปรักษาที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพู
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สอบสวนโรคนะครับ
แล้วก็กักตัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคน
ไว้ในอาคารของโรงเรียนสิบสี่วัน
แล้วก็ให้ทางโรงเรียนประกาศหยุดการเรียนทุกชั้นเรียนเอาไว้ก่อน
ไปจนถึงเมื่อไหร่ถึงยี่สิบแปดพฤศจิกายน
เพื่อฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไม่ให้เชื้อเนี่ย

แต่ยังอนุญาตนะอนุญาตให้ใช้สนามฟุตบอลในสถานศึกษา
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลในเกมรีโวไทยลีก
เมื่อคืนหนองบัวพิชยะก็แข่ง

แต่เขามีมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดอย่างเข้มงวดคือ
ห้ามเข้าชมเกินความจุครึ่งหนึ่งของ ความจุสนาม

แล้วโรงเรียนเอกชนนี่เขาใหญ่มากนะ
มีตั้งแต่อะไรนะอนุบาลจนถึงปริญญาเอกเหรอ